ผมเข้าใจแหละทุกท่านอยากจะได้ภาพวิวที่สวยที่สุด
ในมุมที่ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เคยถ่ายหรือน้อยคนที่จะถ่าย
แต่อย่าไปฝ่าฝืนป้ายห้ามเลยครับ
นักท่องเที่ยวลายนี้ไปอยู่จุดสูงที่สุดของภูทับเบิกที่จังหวัดเพชรบูรณ์
เขาอยากได้ภาพผืนป่าที่สวยงามครับ
ออกไปนอกรั้วแนวกั้น ตกเหวลงไปความลึก ห้าสิบถึงหกสิบ เมตร
คุณผู้ชมครับนี่คือความพยายามในการให้ความช่วยเหลือในตอนนั้น
กู้ภัยร่วมกระตันยูหล่มศักดิ์ครับเข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาย
ตกหน้าผาฮะ จุดนี้คือจุดชมวิวสูงสุด
ภูทับเบิกตะบนวังบานอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
ตรงนี้ลึกลงไปห้าสิบหกสิบเมตรต้องมีฮะ
เจ้าหน้าที่นำอุปกรณ์โรยตัวเดินเท้าลงไปช่วยเหลือ
แล้วใช้เครื่องปั่นไฟส่องดูส่องดูจนพบครับ พบนายมนเทียนกอมณี
อายุสี่สิบหกปีนอนหงายนิ่งอยู่ค่ะนะฮะนี่ครับ
อยู่ตรงซอกหินแบบนี้เลย ตัวสั่นหนาวฮะมีแผลถลอกทั่วร่างกาย
ขาขวานี่หักผิดรูปไปแล้วแขนซ้ายก็หักแต่ยังมีสติ
พูดคุยกับทีมกู้ภัยได้ เขาพอเล่าได้เขาเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
พามาพักแรมท่องเที่ยวอยู่ที่ภูทะเบิกกับเพื่อน
กระทั่งมาถ่ายรูปที่จุดชมวิวบริเวณที่เกิดเหตุ
ถ่ายรูปให้หน่อย ระหว่างยืนโพสต์ถ่ายรูปครับ
เกิดอยากจะได้ภาพสวยไม่อยากเห็นรั้ว ข้ามแผงเหล็กกั้นไป
ที่มีป้ายเตือนอยู่ชัดเจนถอยหลังถอยหลังชูสองนิ้วตกตุ๊บลงไปฮะ

หลังจากประถมพยาบาลแล้วเจ้าหน้าที่นำผู้ได้รับบาดเจ็บใส่เปลหาม
แล้วขึ้นมาจากเหวอย่างทุลักทุเล
แล้วก็ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชลมเก่าครับ
จีรศักดิ์คนที่ถ่ายรูปมาเล่านะเล่าบอกว่า
คนเจ็บมาขอให้ช่วยถ่ายรูปให้
เขาก็ถ่ายให้สักสองสามรูปได้แล้ว
ผู้บาดเจ็บถอยหลังถอยหลังแล้วลื่นลงไปต่อหน้าต่อตาเขาเลยฮะ
เขาตกใจมากรีบแจ้งตำรวจให้มาช่วย
เขาฝากเตือนเลยนักท่องเที่ยวนะอย่าฝ่าฝืนเลยป้ายเตือนเนี่ย

เคยมีนักท่องเที่ยวเป็นพยาบาล
ขับรถตกหน้าผาเสียชีวิตมาแล้วสามศพ

มีแผงเหล็กกั้นมีป้ายห้ามชัดเจน
ขอให้ปฏิบัติตามเพราะอาจจะเคาะร้ายถึงแก่ชีวิตได้ครับ
ตอนแรกผมก็ยืนถ่ายอยู่ตรงนี้พี่ครับแล้วพี่เขาก็
พี่เขาบอกผมว่าถ่ายซ้ายสองรูปผมก็ถ่ายเสร็จแล้วผมก็
ยืนดูพี่เขาสักพักพี่เขาก็ค่อยๆถอยแล้วก็ตกลงไปแล้วผมก็ช็อกสักครู่ผมก็เรียกพี่พี่พี่แล้วพี่เขาก็ไม่ตอบผมก็บอกโทรศัพท์พี่เขาแล้วก็เรียกไปลงไปเรียกพี่เขาที่กางเต็นท์อยู่ข้างล่าง แล้วพอเขาขึ้นมาเขาก็บอก เดี๋ยวผมว่าไปแจ้งเจ้าหน้าที่ผมก็วิ่งไปแจ้งพี่เขาพี่เขาก็เรียกพี่มา ครับ ครับผม

อีกแห่งหนึ่งก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ค่ะ
ก็เตือนนักท่องเที่ยวด้วยนะคะว่าปฏิบัติตามป้ายเตือนอย่างเคร่งครัดเลย